คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ใครความหวานขาดน้ำตาลต่ำอยู่ต้องดูเลยเพราะว่าเราจะเติมความหวานให้คุณได้ฟินอินกันทะลุจอเลยนะคะ
สิคุณตะมุตะมิเวลาใส่ชุด สะพายกล้องมาพร้อมกับตะกร้าใส่แก้วน้ำ ตะมุตะมิแม้แต่ชุด
แจกยิ้มหวานท่ามกลางภูเขาทุ่งย่าแล้วก็ดอกไม้
คนแรกที่เข้ามาคอมเมนต์ทันทีใครรู้ไหมคะ
หวานใจเขาละสิถูกต้องค่ะยายาอุรัสยาค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคิ้วปอยอะมันน่ารักจริงเลย
พร้อมอีโมจิรูปหัวใจสีชมพูนะคะแล้วก็แท็กหากันอีกรอบ
แล้วก็บอกด้วยว่าขอเครดิตด้วยจ้า
ยาย่าถ่ายให้นั่นเองรูปนี้นะคะเออชัดเจนกันไปเลย
เพราะว่าคนถ่ายเขาเข้ามาแสดงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ

นอกจากณเดชน์แล้วยังมีอีกหนึ่งหนุ่มช่วงนี้เอาจริงยิ่งความรักมันแบบสุขงอมมากเท่าไหร่
สำหรับพี่เต๋อฉันทวิทย์นะฮะชีวิตจริงก็ยิ่งดูหน้าตามีความสุขบ่งบอกมากเลย
นี่ไปยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้อากาศเย็นนะคะเต๋อชันทวิทย์
ความหวานความแบ๊วท่ามกลางทุ่งดอกไม้มาแล้วก่อนหน้านี้
คนนี้นะเป็นหวานใจของใหม่ดาวิกาก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันค่ะ
น้องใหม่ดาวิกาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่ารัก
ก ชอบ ดอกไม้แหละน้องใหม่ว่างี้ไม่ก็น้องใหม่ถ่ายให้ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ชอบดอกไม้จริงหรือว่าชอบหนุ่มในภาพกันแน่
อย่างที่พี่แจ๊คบอกแหละน้องใหม่ดาวิกาถ่ายให้
แล้วก่อนหน้านี้ในโซเชียลเขาก็แชร์กันเยอะใช่ไหมว่า
ตั้งแต่เจอณเดชน์คบยายาเต๋อฉันทวิทย์คบใหม่ดาวิกา
ไม่อยากให้มีผู้ชายคนนี้
ตอนนี้ผู้ชายนะควรจะต้องมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่ง
นั่นก็คือการถ่ายรูปให้สวยถ่ายรูปบุคคลไม่ใช่ถ่ายรูปวิวนะ

เกิน เชื่อว่าคุณผู้หญิงหลายคน

ไม่เอาพี่แจ๊คถ่ายหนูไม่เคยเหมือนเลย
ไม่เคยเหมือนตัวจริง

เป็นรูปพี่เต๋ออยู่ในแบบทุ่งดอกไม้ยกตำแหน่งให้เลย
เป็นสายย่อย่ออะไรรู้ไหม
ย่อจนติดพื้นแล้วก็แห่นกล้องขึ้นมา
แฟนจะได้ขายาวสวยถูกใจ